มีจับ เวลาไหม ใครได้เยอะที่สุดเนี่ย จับเวลาเร็วที่สุดมีไหมเนี่ย ฆ่า เชื้อ
กุลต่อสุทุ
วันเท่าวัน
ได้รถเก๋งเลยเนาะ แม่นแม่น ได้ ยอดได้ แปดสิบ ถึงไหมร้อย ได้ครับ
แปดสิบโล ตัวละแปดบาท ดูกอง
สวัสดีครับ
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป

ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป

ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป
ได้ทุกคน